สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ

เดือนนี้มีโอกาสที่จะมีพายุ สองถึงสาม ลูก
พัดเข้าไทยนะคะต้องลุ้นกันว่าจะพัดมาแบบโฉบ

จากการตรวจสอบเราพบหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ

ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ค่ะมีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นพายุนะคะ
ปัจจัยที่จะทำให้พายุลูกนี้จะพัดเข้าไทยหรือไม่
ขึ้นอยู่กับลมเย็นจากจีนนะคะว่าจะกดลงมานะคะ
ทำให้พายุทิศทางของพายุเนี่ยพาดผ่านประเทศไทยหรือไม่
และฤดูหนาวในปีนี้นะคะถึงแม้จะมาช้าแต่มาชัวร์ค่ะ
ปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะจะหนาวเหน็บเลยคุณผู้ชม
ภาคอีสานนะคะจะเหลือตัวเลขเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ
และเป็นภูมิภาคที่หนาวที่สุดในประเทศค่ะ
เราต้องมาลุ้นกันค่ะว่าหลังจากนี้จะมีพายุเข้าไทยหรือไม่
คุณผู้ชมค่ะที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ประสบความสำเร็จในการลดมลพิษในแม่น้ำฮัดสันนครนิวยอร์กค่ะ
ทำให้มีวานหลังคล่อมเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมด

แต่พวกวานเหล่านี้ค่ะเสี่ยงที่จะโดนเรือประมงนะคะ

ทำให้นักวิทยาศาสตร์กำลังหาทางออกนะคะ
ในการอยู่ร่วมกันของธรรมชาติและมนุษย์ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ